ล่าสุดทางด้านของกรมศุลกากรครับสามารถที่จะไปสกัดจับขบวนการลักลอบนำเข้าน้ำมันดีเซลเถื่อนเข้ามานะครับ
โดยบรรทุกมาในรถสามคันน้ำหนักทั้งหมดนั้นประมาณสามประมาณแสนลิตรด้วยกัน
คุณผู้ชมครับก็สามารถที่จับกลุ่มได้บนถนนเทพรัฐนะครับ
ทางด้านของนายพันธองลอยกุลนันนะครับซึ่งเป็นโฆษกรมศุลกากร
ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่จากศูนย์ปรับรามการกระทำผิดเกี่ยวกับน้ำมันเชื้อเพลิง
ปริมาณเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ลิตรมูลค่าประมาณ สามล้านหกแสน บาทก็เลยยึดของกลางเป็นน้ำมันกับรถทั้งหมดเอาไว้
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปกับคนขับด้วยนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ครับเมื่อวานนี้เองทางด้านของศูนย์ปรายศนีย์สุวรรณภูมิ
กรมศุลกากรก็ไปตรวจพบกับกล่องพัสดุพิเศษที่มีการส่งระหว่างประเทศ
ต้นทางคือบางกะปิกรุงเทพแล้วก็ส่งไปยังปลายทางคือฮ่องกง
แล้วก็เป็นพัสดุที่น่าสงสัยก็เลยสามารถที่จะขอตรวจค้นแล้วก็แกะดู
น้ำหนัก สามจุดห้า กิโลกรัมมูลค่ากว่า สิบล้านห้าแสนบาท
ก็เลยตรวจยึดแล้วก็ต้องสืบทราบว่าใครเป็นผู้ส่งไปให้ใคร
แล้วก็เดี๋ยวจะนำตัวมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ